ชาวบ้านย่านสะพานใหม่ที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งนะ

ชอบมายืนด่ามาตะโกนด่าชาวบ้าน

ถึงขั้นเอามีดมาไล่ฟันชาวบ้านเลยนะฮะ

แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันด้วยความหวาดระแวงคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายไว้ด้วยนะฮะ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
ผู้ชมฮะนี่คลิปจากกล้องวงจรปิดของคอนโดแห่งนี้นะ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย บาง วันถือมีดเดินไปเดินมา มีใครไม่กลัวบ้าง พี่เบิร์ตอยู่ในคอนโดนี้เอาไหม อุ๊ย ถือมีดด้วยเห รอ ว้าย เออนี่ถ้าเดินขึ้นมาตรงบันไดแล้วหันซ้ายมาเจอโพะเข้าไปทำยังไงอะ โอ้โ หแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอย่างคุณน้ำแข็งอยู่เนี่ยไม่ ไหวนะฮะเนี่ยชาวบ้านก็เลยนำคลิปกล้องวงจรปิดต่างๆนานาเนี่ยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนกับไทยรัฐนะฮะเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ชื่อนายโอนะนามสมมุติ เออไม่ไหว
อาการคล้ายคนคุ้มคลั่งเดินออกมายืนตะโกนด่าพูดคนเดียวนะฮะถือมีดไปบ้างแหละ
ชาวบ้านเขากลัวกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้นายโอคนนี้
มักจะชอบนะมายืนดักรอที่บันไดกลางดึก

หนักสุดนะถึงขั้นใช้มีดถือมีด

พยายามจะไล่แทงเพื่อนบ้าน
ยังโชคดีไม่มีใครเจ็บใครตาย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งนี้ย่านสะพานใหม่
ไปสอบถามผู้เสียหายคนหนึ่ง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหผมเนี่ย
ทนอยู่กับความหวาดระแวงมานาน
เพราะไอ้โอมักจะเสพยาบ้าจนหลอน
ตะโกนด่าคนที่หน้าห้องและพยายามจะทำร้ายเพื่อนบ้าน
เคยแจ้งตำรวจไปก็หลายต่อหลายครั้งคุณ

ตำรวจไม่รับแจ้งอ้างว่ายังไม่เกิดเหตุ

ใช่คือพอฟังประโยคนี้แปลว่าอะไร

จากการที่โดนโอตบโดนโอแทงก่อนแบบนี้
คือประชาชนเขาสงสัยเรื่องตรงนี้เนอะ
ไปแจ้งความแล้วว่ามีคนคุ้มคลั่ง
ตำรวจยังไม่รับแจ้งบอกว่าเหตุยังไม่เกิด

เพื่อนบ้านบอกไม่รู้จะลงตึกยังไง
ไม่ค่อยจะกล้าเดินลงบันไดกันเลยนะฮะ

คุณชมพูเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหช่วงเลิกงานนะ
นายโอชอบมายืนดักรอหน้าบันไดเนี่ย
เธอก็ใจตุ้มต่อมจะเดินขึ้นห้องดีไหม
พอเธอเดินผ่านนะถูกดึงมือถูกโอบกอดนะฮะ
เธอรีบผลักออกเลยนะแล้วก็รีบวิ่งหนีเข้าห้อง
หลังจากนั้นพอจะออกจากห้องแต่ละทีนะ
ต้องคอยเฉง้อมองโออยู่ไหน

บางครั้งก็เลือกใช้ประตูหนีไฟคุณ
เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากัน ทีมข่าวไปสอบถามแม่ของนาย
โอที่ห้องแถวซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะฮะแม่เนี่ยปฏิเสธ
ให้ข้อมูลนะครับ ระหว่างนั้นทีม
จ๊ะเอกับนายโอที่เดินมาพอดี เจ้าตัวเนี่ยนี่ดูสิจ้องหน้าทีมข่าวเขม็งเลย

แล้วบอกว่าผมถูกใส่ร้ายทั้งหมด
ผมอยู่คอนโดแห่งนี้มาสิบปีแล้วไม่เคยก่อเหตุทำร้ายใคร

เดี๋ยวนะโอ้แล้วไอ้เรื่องที่บอกว่าไปลวนลามผู้หญิงนี่ยังไง
ไม่เคยทำครับไม่คิดจะทำด้วยครับ

แต่เขาบอกเปรียบเทียบผมไม่กินไก่วัดนะครับ
ผมอยู่ที่นี่ผมไม่ทำคนกันเองครับ
พร้อมกับถามกลับนักข่าวด้วยนะ

แน่จริงเนี่ยให้เขาเนี่ย พี่บุ๊คแจ้งครับ

นี่ก็เนี่ยชาวบ้านแจ้งมา
โอบอกว่าแน่จริงให้ชาวบ้านมาชี้ตัวผมสิ
ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งความกลับนะพี่

ใช่ฮะพี่เนี่ยทำให้ผมเสียหายด้วยนะฮะ

เจ้าทุกข์ก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอคุณไหนนะขอเจ้าทุกข์ดิ
เนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันห้องห้องห้องห้องห้อง

เหตุผลคือเจ้าทุกข์อยู่นี่ไง
คุณเชิญมาดิผมทำอะไรไม่ทำ
แล้วคุณมาบอกว่าเขาว่าเขาว่าใครว่าครับเขาว่า
พี่ไปจับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะ
สอนอต้องรับเรื่องแล้วมาจับผมไปแล้ว
ถ้าถือมีดพยายามฆ่าไปแล้ว

มาอีกแล้วมาหัวนายแพทย์อีกคนแล้ว

ท้าต่อยเลย แม่จะให้เอาเจ้าทุกข์มา
เจ้าทุกข์เขาจะกล้ามาเผชิญหน้ากับพี่แหละครับ
แต่พวกหลักฐานกล้องวงจรปิดมันมี
และทีนี้ผู้นำชุมชนสะพานใหม่นะ
จากคิงแตงทิมบอกว่า

ให้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในคอนโดแห่งนี้หน่อย
แล้วก็ต้องนำตัวนายโอไปรักษาจริงจัง
เพราะว่าชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันคุณ

ถึงขั้นบางบ้านนะย้ายหนีออกไปแล้ว

ตำรวจต้องเห็นนะคลิปเหล่านี้นะ มันต้อง
มันต้องดูแลกันหน่อยนะ เพศไม่เห็นเลือดไม่ลงแจ้งความเนี่ย นะ ครับ เออ